ทีนี้มาดูคลิปนี้ค่ะมีผู้หญิงคนนึง
เขาไปจอดรถริมถนนเยาวราช

แต่ผู้หญิงคนนี้ดูค่ะเขาทำอะไร

เลื่อยตัดไอ้ที่ล็อกล้อแบบนี้

ทรัพย์สินไหม นั่นฉันถามว่าฉันโทรไปทำไม

รู้ว่าเบอร์ไหนก็จะรู้เหมือนกัน อ๋อ โทรตามที่เบอร์

นะครับนะ แต่ว่าทีเนี้ยผมอยากจะทราบว่าคุณน่ะ
คิดว่าการทำลายเครื่องบังคับล้อเนี่ยนะมันผิดหรือถูกครับ
ผิดก็ผิดค่ะ แล้วก็ยอมจ่ายค่าปรับแล้วทำไมไม่รับคะ
การทำลายเครื่องบังคับล้อเป็นคดีอาญานะครับมันเป็นการทำให้เสียทรัพย์
ทำลายเชือกสีเหลืองแล้วทำลายสีเหลืองฉันตัดแค่ลูกกุญแจเนี่ยฮะ
ทำลายทรัพย์สินตรงไหน มันเป็นส่วนควบมันเป็นส่วนควบที่คบกันหมดนะครับ
คุณคิดว่าคุณทำลายไหมครับ ทำลายค่ะ โอเค Engineering.
นี่ไงผู้หญิงคนนี้พอเขาเอาเลื่อยไปตัดที่ล็อกล้อ
คือตำรวจเป็นคนถ่ายคลิปมุมนี้นะคะแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยถ่าย
เอามือถือมาถ่ายกลับบ้างเขายืนยันว่าก็เขาโทรไปที่สอนอแล้ว
จะจ่ายค่าปรับแต่ไม่มีคนรับสายเป็นพื้นที่สอนอจักรวรรดินะคะ
ก็เลยเนี่ยตัดสินใจเอาเลื่อยมาตัดซะเลย
คือไอ้สีฟ้าเนี่ยเป็นตัวเลื่อยนะฮะแต่สงสัยจะประกอบไม่ได้หรือว่ามันหักหรือยังไงนี่แหละ
ก็เลยใช้ใบเลื่อยเท่าที่เหลืออยู่ไปตัดตัวกุญแจ
ซึ่งตัวกุญแจที่คล้องที่ล็อกเนี่ยเธอบอกว่าไม่ได้ตัดที่ล็อกล้อนะ
เพราะว่าที่ล็อกล้อมันคือสีเหลืองอันนี้ตัดตัวกุญแจ
แต่มันก็เป็นส่วนประกอบของที่ล็อกล้อค่ะ แต่ตำรวจบอกนี่มันคือส่วนควบครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตำรวจบอกว่าก็ไปจ่ายค่าปรับ มันมันเป็นส่วนประกอบกันครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะมาปลดให้แต่เธอบอกว่าก็โทรไปแล้ว
ตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ในใบแจ้งที่ติดไว้ที่รถน่ะไม่เห็นมีใครรับสายเลย
เนี่ยค่ะพอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปคนวิจารณ์กันเยอะเลยนะคะ
ก็หลายแง่หลายมุมแล้วค่ะบอกว่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่
ตัวเองทำผิดเองจอดในที่อ้ามจอดแล้วพอโดนล็อกล้อ
ทำไมต้องทำแบบนี้ทรัพย์สินของทางราชการเสียหายนะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปดูตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
ก็มีป้ายห้ามจอดรถ ครับ ตั้งแต่หกโมงเช้า
จนถึงห้าทุ่มนะคะ โอ้โหไม่ต้องห่วง
แถวนั้นถนนเยาวราชครับเยาวราชค่ะสอนอจักรวรรดิค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเก้ากรกฎาคมช่วงประมาณห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะคะ
ก็คือยังอยู่ในช่วงเวลาที่เขาห้ามจอดอืม
ผู้หญิงคนนี้จอดรถเอาไว้ชั่วโมงกว่านะคะพอถูกล็อกล้อ
ก็เลยไปซื้อเลื่อยจากร้านแถวนั้นไม่ได้มีติดตัวนะคะ
เยาวราชคงหาซื้อไม่ยากค่ะ มีชาวบ้านที่เป็นคนเห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นเลย
ว่าไปซื้อค่ะ เดินไปซื้อเรื่อยเลยแล้วมาถึงก็มาโหเลื่อยใหญ่เลย
ทีนี้ตำรวจที่เป็นคนถ่ายคลิปนะคะคือสิบตำรวจเอกสมคิต
ดวนใหญ่ผู้บังคับหมู่จราจรสอนอจักรวรรดิ ครับ
ก็ให้ข้อมูลว่าตอนนั้นน่ะออกเวรแล้ว ได้รับวิทยุว่ามีคนลักลอบ
ตัดแม่เหล็กล็อกล้อก็เลยมาตรวจสอบก็เลยเจอผู้หญิงคนนี้กำลังเลื่อยอยู่เลยอะค่ะ
เตือนแล้วแต่เธอไม่สนใจ ก็เลื่อยจนเลื่อยเสร็จ ครับ
จนเสร็จสิ้นแล้วขับรถออกไปเลยนะคะ
คือจุดจบของเรื่องนี้ก็คือเธอเธอก็ขับรถออกไป ขับรถออกไปทีนี้
ทางสิบตำรวจเอกสมคิตบอกว่า ไม่ควบคุมตัวตอนนั้น
เพราะตัวผู้หญิงคนนี้เขาโวยวายและมีของมีคม
มีอาวุธอยู่ในมือคือเลื่อยไงอืม
มีเลื่อยอยู่ในมือด้วยกลัวว่าถ้าจับกลุ่มมันจะเป็นอันตราย
ต่อตัวผู้หญิงคนนี้เองต่อคนรอบข้าง
แล้วก็จะดูไม่เหมาะสมหรือเปล่าเพราะผู้หญิงเป็นผู้หญิง
ตำรวจจะไปล็อกตัวไปจับตัวตำรวจบอกว่ามันจะไม่เหมาะ
แต่ตำรวจเขาถ่ายคลิปเอาไว้มันมีหลักฐานไง
มีหน้ามีตามีเหล็กทะเบียนรถตำรวจบอกว่าเดี๋ยวไว้ออกหมายเรียก
เรียกมาแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันทีหลังข้อหาทำให้เสียทรัพย์
แม้จะเป็นเหตุซึ่งหน้าซึ่งหลายคนบอกว่าทำไมไม่จับกลุ่มตัว
อีกมุมหนึ่งคือหลายคนบอกว่าจริงแล้วตำรวจต้องจับนะ

แล้วตำรวจเองถ่ายคลิปแล้วเอาไปโพสต์ตำรวจอาจจะมีความผิดด้วยนะ
อืมนี่ไงนี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะครับ
แต่ว่าทีนี้ค่ะจนถึงขณะนี้จริงแล้วตำรวจบอกว่า
ออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาข้อหาทำให้เสียทรัพย์แล้ว
ครับแต่ยังไม่เจอตัวนะคะล่าสุดเนี่ย
ทางญาติของผู้หญิงคนนี้บอกว่าผู้หญิงคนนี้มีอาการป่วยทางจิต
แล้วญาติก็ติดต่อไม่ได้มาหลายวันแล้วอ่าเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าก็ไม่เป็นไรก็ออกหมายเรียกไปตามขั้นตอน
ออกไปครั้งนึงแล้วถ้าครั้งที่สองไม่มา
ก็คงจะต้องเป็นหมายจับนะถ้ามีอาการป่วยทางจิตจริง
เอาใบแพทย์มายืนยัน แต่ว่าเห็นบอกว่าตอนนี้ไปรักษาอาการป่วย
อยู่ที่จังหวัดราชบุรีแล้วก็หายตัวออกไปจากบ้านตั้งแต่วันอาทิตย์
ทางบ้านบอกแบบเนี้ยค่ะ แม่แต่ ก็ต้องดูแลให้ดีอะใช่ไหม
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแต่ก็ต้องเอาหลักฐานทุกอย่างแหละ
มายืนยันกับตำรวจอะ ใช่ค่ะทีนี้ให้ข้อมูลเรื่องกฎหมายกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ครับ ถ้าถูกล็อกล้อถูกปรับแล้วไปทำลายอุปกรณ์ล็อกล้อแบบในคลิปนี้นะคะ
เออเป็นความผิดตามพรบจราจรทางบกมาตราหนึ่งห้าศูนย์วักสอง
ข้อหาเคลื่อนย้ายรถที่มีเจ้าพนักงานจราจรได้ใช้เครื่องมือบังคับไม่ให้เคลื่อนย้าย
โดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือน
ปรับไม่เกินห้าพันบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ไม่ใช่อยู่ดีไปเรื่อยไปอะไรอย่างนี้ไม่ได้ คือต้องดูดีดีนะฮะ
บางทีตามถนนต่างต่างเนี่ยวันคู่วันขี้อะไรพวกเนี้ยใช่ใช่
ค่ะไปที่แบบคนเยอะเยาวราชอย่างนี้ใช้รถสาธารณะสบายสุดเลย